นี่เธอแม่ลูกดก จะดกอะไรขนาดนั้นเนี่ยฮะ โอ้ดกแบบนี้ก็ตายดกแบบนี้ก็ตายสิ ดูดู ว้าว จะไม่มีใบ
จะมีแต่ลูกแบบนี้ไม่เรียกว่าดก

เชื่อยังอันนี้เรียกดก เออ ถ้าไม่เรียกดกไม่รู้จะเรียกอะไรแล้วอะ มันไม่มีที่ว่างให้ออกแล้วค่ะ มาหมดทุกขนาดทุกไซส์กินยังไง ดก มาก นั่นสิ ลูกเล็กลูกใหญ่มาหมดอะค่ะ
แต่มะละกอเหรอวันอะ ตอนแรกซูมเข้าไปใกล้ๆผมนึกว่ามะม่วง

แต่มันรอบเลยรอบต้นเลยค่ะ
เจ้าของติ๊กต๊อกรายนี้เขาไปพบนี่แหละ

ลูกเล็กลูกใหญ่เยอะแยะเยอะแยะกันไปหมดเลย
ประมาณร้อยลูกได้

ดิฉันว่าถึงไม่เชื่อคุณไปนับสิ

เดี๋ยวเชื่อเขาเถอะว่ามันเป็นร้อย
เขาบอกว่ามัน ประมาณร้อยลูกแต่ ไม่รู้ร้อยเท่าไหร่ว่ากันไปนะนับไม่ถ้วน จริง
จะดีใจก็ดีใจแต่มันเยอะไปเปล่า
ไม่เคยเห็นกระจายไปต้นอื่นบ้างไหมล่ะ
อีกต้นหนึ่งยังไม่ออกสักผลนึงอะไรอย่างนี้

มันจะสดชื่น อยากกินเยอะ